อีกหนึ่งเรื่องกำลังแชร์กันมากในโลกโซเชียลเช่นเดียวกัน
เป็นภาพของแคทเชียร์หญิงคนหนึ่งเธอทำงานเชื่องช้าค่ะ
ก็มีผู้คนไปคอมเมนต์ต่างว่าเอ๊ะ
ลักษณะของเธอคล้ายกับตัวสล็อตที่ทำงานเชื่องช้า

ว่าเธอเคยป่วยเฉียดตายมาแล้วถึงสองครั้งค่ะ
นี่เป็นคลิปการทำงานของหญิงสูงวัยแคชเชียร์นะคะ
ถูกเผยแพร่มาจากเฟซบุ๊คของชาวอินเดียรายหนึ่ง

ค่อยเป็นค่อยไปอย่างช้าทุกขั้นตอนนะคะ
แต่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายนี้กลับนำคลิปของเธอ

แคปชั่นว่าเป็นแคทเชียร์ที่ทำงานเร็วที่สุดในโลก

โดยชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นอย่างตลกนะคะ
ว่าเธอคล้ายกับตัวสล็อต
ซึ่งเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีความเชื่องช้านะคะ

ก็ได้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น
แล้วก็ชี้แจงว่านี่ไม่ใช่เรื่องตลกค่ะ
หญิงสูงอายุคนนี้ชื่อว่าพรีมละตาชินเด
กำลังจะเกษียณอายุในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
โดยเธอก็เพิ่งหายป่วยจากอาการอมภาษณ์แล้วก็หัวใจวายถึงสองครั้งนะคะ
แล้วก็เพิ่งกลับมาทำงานหลังจากที่การรักษาตัวผ่านไปไม่นานค่ะ
แล้วเธอก็มีความตั้งใจทำงานบริการด้วยเกียรติของเธอด้วย
นอกจากนี้ผู้โพสต์ยังเล่าต่อมานะคะว่าเธอได้ตั้งแคชเชียร์อีกสาขาหนึ่งขึ้นมา
เพื่อสามารถทำงานต่อที่บ้านได้
ขณะที่ลูกค้าก็มาใช้บริการของที่บ้านของเธอได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ซึ่งลูกค้าบางคนที่ได้มาใช้บริการก็ถ่ายคลิปนี้เอาไว้ล่ะค่ะ